วันแต่งงานคือวันแห่งความสุขแต่เจ้าสาวคนนี้มีความทุกข์
ต้องค่ะคือถ้าเกิดจะใช้ไฟเยอะเวลาเชิญแขกเรือมางานแต่งงานที่บ้าน
ต้องดูนะหม้อแปลงต่างให้ดีไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
บ้านที่จัดงานแต่งงานเนี่ยไฟไหม้คุณผู้ชม
เป็นบ้านเจ้าสาวนะ ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยคือแขกยังไม่มานะ
เธอยังแต่งตัวไม่เสร็จแต่คุณผู้ชมดูภาพนี้สิ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ตำบลบัวทองที่กาลสินบ้านของเจ้าสาว
เห็นไหมโต๊ะจีนทีมขาวชมพูเนี่ยเขาจัดไว้เรียบร้อยแล้ว
แขกก็กำลังจะมาแต่มาเกิดไฟไหม้
แล้วมันมีข้อความเขียนว่าวันแต่งงานของฉันทำไมต้องเป็นแบบนี้
ไม่เหลืออะไรแล้วซึ่งตอนไฟไหม้เนี่ยแขกยังมาไม่ถึงนะคะ
คือเธอเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในกรุ๊ปของว่าที่เจ้าสาว
จริงเขาจะโพสต์อยู่กับการเตรียมตัวแต่งงานไง

ใช่แต่ว่าเธอโพสต์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าสวัสดีค่ะ
วันนี้อยากเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ให้เพื่อนที่กำลังจะจัดงานแต่งงานดูเป็นอุทาหรณ์

เมื่อวานนี้เป็นวันแต่งงานแต่งตัวยังไม่ทันเสร็จ

ไฟไหม้เร็วมากไม่ถึงสองนาทีแล้วก็ลามลงมาข้างล่าง

เพื่อนที่กำลังจะจัดงานระวังเรื่องการใช้ไฟด้วยนะคะ

หรือว่าไม่ก็หรือไม่ก็ให้ทางการไฟฟ้าเนี่ยมาประเมินการใช้ไฟ
หม้อไฟมันเพียงพอสำหรับการใช้ไหม
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าไฟบ้านมันอาจจะมีกำลังไม่
พอนะฮะบางที่จัดงานเขาต้องใช้รถปั่นไฟเลยนะ

บางคนก็บอกว่าจัดงานแต่งงานที่บ้านต้องใช้ไฟเยอะมาก

แต่มีเครื่องตัดไฟก็เลยทำให้ไฟดับแทนไฟไม่ไหม้
ทีนี้หลายคนก็ส่งกำลังใจให้เธอค่ะบอกให้สู้ต่อไป
ถามว่างานแต่งงานจัดต่อไหมจัดต่อนะคะ
แต่ว่าย้ายจากที่บ้านเจ้าสาวไปจัดที่บ้านเจ้าบ่าวแทนนะคะ
ตรงโต๊ะจีนก็ต้องย้ายพื้นที่ไปหมดเลยนะ
ก็ถือว่าตอนแต่งงานเราก็เข้าใจนะ
เข้าใจใจของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ของญาติญาติเลย
ใจหนึ่งคงคิดถึงเหตุไฟไหม้ที่ต้องสูญเสียทรัพย์สินไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เลิกของการแต่งงานก็ยังคงต้องจัดต่อ
คือมันจะสุกแต่ก็สุกแบบไม่สุดนะคะ